การอยู่ที่โรงพยาบาลบางทีก็อยู่เฉยนะคะ มันมันเบื่ออะเอาจริง
คนกักตัวอยู่บ้านยังรู้สึกว่าคุยกับประตูตู้เย็นแล้วเลย
ไม่รู้จะทำอะไรแล้วจริงจริงอะนะคะมีคลิปคลิปหนึ่งค่ะ
ระบุว่าก็ไม่มีอะไรจะทำหรืออาจจะเบื่อหรือเปล่า
ทำไมถึงทำแบบนี้เป็นภาพของผู้ป่วย
โควิดสิบเก้านี่แหละออกมาเต้นสองสามคนด้วยกันดูคลิปค่ะ
วัยรุ่นสองคนค่ะอยู่ในโรงพยาบาล
จะเห็นจากด้านหลังยังคงมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
ท่านอื่นคนอื่นนอนนิ่งนอนรักษาตัวอยู่

นานมากนะคะแล้วคนที่ถ่ายคลิปก็หัวเราะคิกคักคิกคักไปด้วยเนี่ยนะคะ
คลิปนี้หมอแหลปแพนด้าเอามาลงไว้ค่ะแล้วระบุข้อความ
ขอความกรุณาอย่าใช้เสียงรบกวนผู้ป่วยเตียงข้างครับ
เอาเรื่องนี้เจ้าของพื้นที่นะคะนายแพทย์ศรีศักดิ์จิตตั้งธรรม
เป็นแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอ่างทอง
หลังจากทราบเรื่องค่ะบอกว่าอ๋อพื้นที่นี้คือโรงพยาบาลป่าโมก
อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองค่ะยอมรับแล้วแหละว่าเป็นพื้นที่นี้
ตอนนี้ทำความเข้าใจกับผู้ที่รักษาตัวแล้วโดยเฉพาะสามคนนี้นะคะ
ที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแต่คุณหมอบอกว่าก็เข้าใจแหละ
ว่ามีความเบื่อเพราะไม่รู้จะทำอะไรแต่ขอนะกิจกรรมแบบนี้ขอให้งดไปเลย
พอหลังจากได้รับความเข้าใจแบบนี้แล้วนะคะหญิงสาวที่ปรากฏในคลิป
ออกมาขอโทษสังคมฟังเสียงค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะออกมาชี้แจงนะคะ
แล้วก็จะออกมาขอโทษนะคะพี่ๆนักข่าวทุกคนนะคะ
แล้วก็สังคมออนไลน์ตอนนี้นะคะ
ก็คือว่าพวกเราเนี่ยคือเครียดนะคะเพราะว่ามันก็ไม่มีอะไรทำนะคะ
พวกเราก็เลยเหมือนว่าจะออกมาออกกำลังกายกันเนี่ยแหละค่ะ
เขาก็แบบว่าคนไข้ก็ออกมาออกกำลังกายได้อะไรอย่างนี้
พวกเราก็เลยทำคลิปแล้วก็ส่งไปในไลน์กลุ่มนะคะ
ซึ่งลายกลุ่มนี้เป็นลายกลุ่มของคนไข้นะคะ
คลิปที่ผู้ป่วยโควิดสิบเก้าออกมาออกกำลังกาย
แต่นั่นคือทางโรงพยาบาลเขาจัดให้และเป็นนอกสถานที่ที่ไม่ใช่ห้องพักรักษาตัวค่ะ
คือจริงคุณจะออกกำลังกายแบบนี้ดิฉันว่าก็ไม่ผิดนะ
เข้าใจว่ามันเบื่อจริงแต่แนะนำใส่หูฟังค่ะ
คือเรื่องของเรื่องประเด็นคือเสียงมันไปรบกวนคนอื่น
บางทีบางคนเขาอยากพักผ่อนอยากนอนไง
หูฟังปุ๊บทุกอย่างคุณอยู่ในโลกของคุณได้เลย
คุณจะเต้นท่าไหนก็ได้ขอแค่มันไม่ไปชนเตียงข้างก็พอ